วันนี้นะครับนายนิกแสงสิรินาวินอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคภูมิใจไทย
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีครับบอกถูกผู้ใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยตำหนิเอาเลยนะ
ตำหนิเอาแรงๆเลย หลังจากออกมาเคลื่อนไหวเรื่องหุ้นสื่อไอทีวีนี่แหละ

ก็ได้บทสรุปว่าเสริมนี้จบเวติการเลือกตั้งแล้ว
แล้วก็ถ้าเราจะทำอะไรในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
ก็เขาก็ไม่สามารถว่าอะไรเราได้
ก็ แต่เรายังอยู่สังกัดยังเป็นสมาชิก

ไปถามบอกนี่ถามจริงอะ

เขาเรียกไปไปคุยไหม ไปต่อว่าไหมแหละนะซึ่งคุณนิกเองก็
ยกมือไหว้นะครับก็โดนต่อว่านะครับก็ยอมรับแล้ว
ขอโทษไปถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
แล้วก็ผู้สนับสนุนพักทุกคนนะครับที่ทำให้พัก
ภูมิใจไทยได้รับผลกระทบไป ในนิกเนี่ยบอกว่ารู้ว่าพรรคเนี่ยไม่อยากจะให้เขาเนี่ยออกมา ทำตัวแบบเปิดโปงใครนะครับ
เช่นเดียวกับวัตถุประสงค์ของเขาก็ไม่ต้องการจะทำแบบนั้นเหมือนกัน
แล้วก็ไม่เคยให้สัมภาษณ์ใครเลยด้วยนะครับเขาเองยังเป็นสมา
ของพรรคภูมิใจไทยอยู่แต่การเคลื่อนไหวหรือให้สัมภาษณ์อะไรต่อจากนี้จะไม่เกี่ยวกับภูมิใจไทยนะเขาว่าอย่างนั้นนะ เมื่อถามว่านะครับ
เชื่อมั่นไหมว่าพักภูมิใจไทยจะไม่ลอยแพ้คุณเนี่ยนะ
คุณนิกก็บอกว่าเขาเนี่ยเลือกมาอยู่พักนี้เองและจะอยู่ตลอดไป
แล้วก็ไม่กลัวด้วยหากจะมีคนไปแจ้งความเอาผิดเขา
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกว่า
ยังไม่ได้เจอกับนายนิกนะแต่เขาทำในฐานะประชาชน
ไม่ได้ทำในฐานะพรรคภูมิใจไทยย้ำว่า ภูมิใจไทยไม่ทำเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
นายนิกเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกพักนะครับก่อนการเลือกตั้งไม่นานนะครับ
ตอนอยู่ในพักก็ไม่ได้คุยอะไรกันนอกจากนะครับเรื่องของการรณรงค์หาเสียง
ส่วนที่นายนิกบอกว่ามีผู้ใหญ่ในพักตำหนินั้นก็ให้ไปถามเขาดูนะครับ
แต่ยืนยันว่าพักภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลย
ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่า
ข้อมูลที่ได้จากนักการเมืองพักหนึ่งในสภา นะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยเสียเวลาที่จะทำอะไรกับเรื่องพวกนี้หรอกนะครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยไม่นิยมการชกใต้เข็มขัดครับ ยืนยันอย่างเดียวว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยทั้งที่ตามเหมือนคนที่พยายามไปเขียนฉาดโยนอะไรอย่างนั้นยิ่งไม่เกี่ยวผมยิ่งไม่เกี่ยวใหญ่เลย คือเมื่อวานคุณเรืองไกรพยายามมีการบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมัน เกี่ยวข้องกับ พรรคการเมือง เกี่ยวกับนัก การเมืองคนเอา อีกจะไปเกี่ยวอะไร คุณเรืองไกรยิ่งไม่เกี่ยว
ต้องไปถามคุณเรืองไกรต้องไปถาม ต้องไปถามคุณเรืองไกรนะอย่างที่ผมบอกพรรคภูมิใจไทย
ยืนยัน นั่งยันนอนยันว่าไม่เคยเสียเวลามาทำอะไรกับเรื่องพวกนี้นะครับ
เพราะว่ามันเราเราไม่ชกใต้เข็มขัดอยู่แล้ว
ตั้งแต่มีเรื่องหุ้นสื่อมาไอ้ตรงคลิปผู้ถือหุ้นเนี่ย
มีปฏิกิริยาจากท่านนายกยัง
ลองฟังปฏิกิริยาจากท่านหน่อยฮะ อย่าลืมว่า

อำนาจบริหารอำนาจอะไร
นิติบัญญัติและตุลาการมันคนละอำนาจกันอยู่

ถ้าไปก้าวร่วงกันซึ่งกันและกันมันก็ยุ่งกันไปหมดอะ

ในส่วนอื่น ๆ ของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีหุ้นของคุณพิธาเนี่ย
คุณเรืองไกรวันนี้ก็มีรายงานบอกว่า
ยังเดินหน้านะคะส่งหลักฐานเพิ่มเติม

วันนี้ตัวแทนหมู่บ้าน ทนายรัชพลค่ะบอกว่าขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
แจ้งความดำเนินคดีกับนายเรืองไกรค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่นะคะนายรัชพลศิริสาคร
แล้วในมือก็คือหลักฐานนะคะเอาไปแจ้งความดำเนินคดีนายเรืองไกร
สมาชิกพรรคพลังประชารัฐในความผิดฐานแจ้งความเท็จ
และดำเนินคดีนายคิมสิริทวีชัย
ประธานที่ประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีฐานปลอมแปลงเอกสารด้วยค่ะ
ทนายรัชพลบอกว่าขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านของประชาชนเข้าแจ้งความ
เพื่อต้องการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังพบความผิดปกติประเด็นเรื่องหุ้นสื่อสามประการ
ก็คือ หนึ่ง คลิปวิดีโอกับเอกสารบันทึกรายงานการประชุมไม่ตรงกัน
ขอให้ตรวจสอบว่ามีการลบไฟล์ประชุมจริงหรือไม่
เรียกร้องให้ในคิมประธานที่ประชุมออกมาชี้แจง
กรณีเอกสารการประชุมที่ข้อมูลไม่ตรงกันค่ะ
คือเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องระดับประเทศนะครับ
เพราะว่ามันมีผลต่อนายกรัฐมนตรีของของคุณพิธานะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะผมว่าคนที่ทำความผิด
ก็สมควรที่จะต้องรับโทษนะครับ
ส่วนคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณาดำเนินการนะครับ
หรือว่าพักที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรที่จะไปติดคุกให้หมดนะครับผม
ถ้ามันเกี่ยวข้องถ้าไม่เกี่ยวข้องก็แล้วไปนะครับ
คือถ้าผมไม่มาวันนี้นะตำรวจอยู่นิ่งไม่ทำอะไรไม่ได้
แต่ถ้าผมมาปุ๊บเนี่ยนะครับเรื่องถึงตำรวจแล้วตำรวจขยับได้แล้วนะครับ
ตำรวจสามารถที่จะเรียกเอกสารจากกกตมาก็ได้นะครับ
เพราะว่ามีคนมาแจ้งมีคนมามาร้องเรียนนะครับ
ตำรวจสามารถที่จะดำเนินการได้แต่ถ้าผมไม่มาเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลย อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของทนายรัชพลนะคะ ขณะที่นายเรืองไกรคุณผู้ชมคะวันนี้ไปสำนักงาน ครับ
การเลือกตั้งไปอีกค่ะ บอกว่าไปส่งหลักฐานเพิ่มเติมให้ตรวจสอบกรณีการถือหุ้นสื่อของนายพิธานะคะโดยบอกว่าที่สังคมกำลังถกเถียงกรณีคลิปและรายงานประชุมไม่ตรงกันนั้นถือไม่ใช่ประเด็นหลักค่ะ เนื่องจากว่าการร้องเรียนนั้นเพื่อ
ก็คือกรณีการถือหุ้นสื่อซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูล
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่การปลุกผีไอทีวีเพื่อมาเล่นเกมการเมือง
เพราะว่าตนเองไม่ใช่หมอผี
ที่เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ถูกร้องก็มาส่งให้
แต่ผมจะไม่ชี้นำสังคมก่อนกระบวนการ
ตอนนี้กระบวนการทางสังคมเนี่ยชี้นำกัน
ชอบใครข้างไหนข้างนั้นเชียร์กันจริงตุงนังเลย
ทุกคน แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานตรวจสอบ
มีกระบวนการยุติธรรมของศาลไปคอยตัดสินไว้เพื่ออะไร
สำหรับความเคลื่อนไหวของนายเรืองไกร
ซึ่งก็มีสถานะเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
สังคมก็จับตามองย้อนกลับไปนะคะว่าพักต้นสังกัดรู้เห็นหรือไม่
ซึ่งทางพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวยืนยัน
บอกการเคลื่อนไหวของในเรืองไกรเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
เป็นเรื่องของส่วนตัวเขานี่เขาไม่ได้เป็นเรื่องของมติพรรคนะเป็นเรื่องของส่วนตัวครับขอบคุณนะครับ
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามติพรรคไม่ได้ออก ระวังนะครับระวังบันไดนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ถามไปถามมาก็วันนี้ก็ได้คำตอบประมาณนี้นะท่านผู้ฟัง
แต่ว่าเรื่องกระแสดราม่าหุ้นสื่อเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีแนวคิดที่หลากหลาย
มีกลุ่มการเมืองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องของหุ้นสื่อด้วยเหมือนกัน
อย่างล่าสุดเนี่ยมีพักเส้นได้ของนายคริสโปตรนันนะคะ
มีการโพสต์ในเชิงตั้งคำถามบอกว่าแล้วเป็นเจ้าของหุ้นสื่อเนี่ย
ผิดตรงไหน เพราะว่านักการเมืองทุกพรรคมีโซเชียลมีเดียของตนเองหมดแล้ว
ถ้าหากจะตีความแบบนั้นนักการเมืองต้องขาดคุณสมบัติกันทุกคนนะ
แล้วก็มีแฮชแท็กแก้มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นสำหรับกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ
รอดูท่าทีของคุณพิธาอยู่ใช่ไหมใจเย็นๆ
ใจเย็นผมพาไปดูภารกิจเขาก่อน
นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับ
นำคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของพัก
นายพิธาบอกว่าวันนี้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนได้คุยกันนะครับ
โดยเฉพาะการได้รับสมุดปกขาวของสมาพันธ์
ก็คือรายงานผลการดำเนินงานประจำปีนั่นแหละครับ
เพื่อจะให้รัฐบาลชุดต่อไปไปเป็นปากเป็นเสียง
เขาได้ทำการบ้านมาด้วยว่าใน สามถึงสี่ ปีนะครับ
เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจเอเชียแล้วก็อาเซียน
ระบุว่าโอสมาพันธ์ดีใจครับที่นายพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกล
จะมาขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นประโยชน์แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก
ในการสร้างระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งเท่าเทียมเพื่อทุกคนครับ
แล้วก็มีลายเซ็นด้วยนะครับนะฮะ เนี่ยครับลายเซ็นเป็นอย่างนี้นะ นี่ โอ้โฮ ค่ะ
หลังจากการหารือครับนายพิธานะครับระบุว่าผลสรุปการพูดคุย
ด้วยหวยใบเสร็จนะลดรายจ่ายโดยเพิ่มช่องทางของแหล่งเงินทุน
มีรายงานจากที่ประชุมกรกตนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเรื่องของนะครับกรกตแล้ว
วันนี้กกตได้พิจารณารับรองสสแบบแบ่งเขตไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับ
ขณะที่การรับรองสอสอแบบบัญชีรายชื่อจะมีในวันพรุ่งนี้
การประชุมครั้งนี้ไม่มีการแจ้งกับสื่อมวลชนนะครับถึงเรื่อง ถึงวาระ นะครับ

ว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมแล้วก็รับรองสอสอทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อให้ครบ
โดยจะพยายามนะครับไม่ให้เกินเดือนมิถุนายนนี้
ส่วนสาเหตุที่กรกตยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ
เนื่องจากต้องรอให้มีการรับรองสอสอให้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน
แล้วก็จะแจ้งพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ดิฉันย้อนกลับไปที่คุณพิธากรณีหุ้น สื่อไอทีวีนิดนึง
เพราะว่าวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ
กรณีที่คลิปการประชุมออกมาแล้วมันไม่ตรงกับเอกสารรายงานการประชุมก่อนหน้านี้
ซึ่งคุณพิทาบอกเห็นแล้วแล้วรู้เรื่องนี้มาก่อนที่จะมีการเอาคลิปออกมาเปิดเผยด้วย
เพราะว่าคนเนี่ยส่งข้อมูลมาให้อยู่ตลอด แล้วตอนนี้เนี่ยฝ่ายกฎหมายของพรรคก็ได้ข้อมูลเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ
มั่นใจว่าจะต่อสู้คดีได้ทุกรูปแบบไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
รู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อยๆมากกว่าที่จะอยู่ในคลิปนะครับ
เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุมแล้วก็คลิปเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชน
และตอนนี้คณะทำงานกฎหมายของทางพรรคเนี่ยก็ได้ข้อมูลเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ
จากผู้ที่ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเหล่านี้ที่คอยส่งข้อมูลเข้ามา
เราคำนึงถึงฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้น แล้วหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้ว
เพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนทรมาก่อนใช่ไหมครับ
แล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สอสอเข้าร่วมเข้าชื่อกันไปทางสารรัฐธรรมนูญ
หรือจะออกทางศาลฎีกาหรือจะออกทางศาลอาญา
ทั้งสามอันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะเดาออกว่ามันมี สามสี่ ฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นได้
ว่าหลักฐานพร้อมหลักกฎหมายพร้อมที่จะสู้เมื่อเข้าสู่กระบวนการจริงๆ
แต่จนถึงทุกวันนี้กกตก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมานะครับ ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีเลยครับคุณผู้ชม